ถานแต่ประการใดครับ

ตรงข้ามฝั่งนู้น อืม

มันมีความรู้สึกเหมือนยังไงผมว่าพูดไม่ถูก ผมพูดไม่ถูกครับ ฮะ

คุณตาตายคาบ้านแทงจนมีดหัก

ความโหดร้ายของชัยพลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบเอ็ด เอง

คุณตาอายุหกสิบเก้าแล้วครับ

ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ

หลังแทงไปคือหลังจากเสพยาบ้าไปหนึ่งเม็ด

แล้วมองคุณตาเออมาใกล้หน่อย
อยากแทงและแทงจริงฮะจนกระทั่งคุณตาตายครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้แม่ของชายพลคือคุณกฎชพร
คุณกฎจพรบอกว่าเจ็บปวดหัวใจมาก
เพราะว่าเห็นพฤติกรรมของลูกติดยา

ลูกติดยาเสพติดตั้งใจจะเอาไปบำบัดรักษาแล้ว
แต่กลับมาเกิดเหตุร้ายซะก่อนอันนี้เรื่องหนึ่ง

กำลังจะครบวันเกิดห้าธันวา
เดี๋ยวจะจัดงานวันพ่อให้กับคุณพ่อฉลองวันเกิด

แต่ก็กลับมาเกิดเรื่องร้ายครั้งนี้ซะก่อนฮะ
เป็นเหตุสุดโหดหลานหลอนยาฆ่าตาตายขาบ้านครับ